คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้ฮะตำรวจเนี่ยตามรวบสองเยาวชนชายนะฮะ
เพราะว่าสองคนนี้ไปควงปืนบุกชิงทรัพย์ปั๊มน้ำมันนะครับ
แล้วก็ในช่วงจังหวะนั้นเด็กปั๊มขัดขืน

ไว้
โอ้โหเหตุการณ์นี้โหดร้ายมากนะฮะแทงเด็กปั๊มจนล้มนะฮะ

แทงจุดสำคัญคุณคือท้ายถอยนะฮะพนักงานปั๊มเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็คือนายชัยวัดคล่องฮีรันอายุสามสิบเก้าปีนี่เป็นภาพวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้นะฮะ
ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสิบแปดนาทีคนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยรุ่นสองคนครับ
แต่ว่าเด็กปั๊มเนี่ยขัดขืนนะครับทำให้ถูกคนร้ายแทงเข้าที่ท้ายถอยบาดเจ็บสาหัสนะครับ
และคนร้ายหยิบเงินสดจำนวน สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทในกระเป๋าคาดอกของพนักงานปั๊มหลบหนีไปครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพคลองห้าปฐุมธานีนะครับรุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบเบาะแสก่อนที่ลงมือ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาวนดูลาดลาวแล้ว
จากนั้นจึงก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ตำรวจต้องไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีนะครับ
จนสามารถไปจับตัวคนร้ายได้ที่หอพักย่านคลองสองลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
คนร้ายอายุเท่าไหร่เองคุณสิบหกกับสิบเจ็ด
ยังเด็กอยู่เลย ยังเด็กฮะสองคนเนี่ยนะฮะ
หมายเลขทะเบียน ห้า ขอไข่รอจุฬา สี่สามศูนย์สอง กรุงเทพนครนะครับ
แล้วก็อาวุธที่ใช้ในการขู่พนักงานปั๊มก็คือปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกและกระสุนนะครับ
ส่วนอาวุธที่ใช้แทงพนักงานปั๊มก็คือมีดยาวเก้านิ้วนะครับ
วกกันน็อกแล้วก็เสื้อที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ
ตำรวจสอบสวนทั้งคู่ให้การรับสาภาพครับ
บอกว่าลงมือก่อเหตุจริงตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธมีดแล้วก็ปืนนะฮะไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
ส่วนพนักงานปั๊มยังอาการสาหัสอยู่ในการดูแลของแพทย์นะฮะ